ช่วงนี้พาคุณเขมสอนแล้วก็คุณผู้ชมไปฟังเสียงใส
ของเด็กอายุแค่สองขวบเท่านั้นนะคะ
ยังอ่านหนังสือไม่ออกแต่ร้องเพลงได้แล้ว
และเพลงแรกที่ร้องก็คือเพลงสรรเสริญพระบารมี
ร้องได้อย่างชัดถ้อยชัดคำเลยค่ะ
นี่ก็คือน้องเดลต้าศรีอุลานวัฒน์นะคะ
อายุยังเพิ่งจะสองขวบสี่เดือนเท่านั้นเอง

ร้องเพลงสรรเสริมพระบารมีได้จนจบเพลงนะคะ
ซึ่งนางสาวทัศนวัลศรีอุลานวัฒน์

นับตั้งแต่ประกาศพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จสวรรคต
ทีวีทุกช่องก็จะเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมีเพื่อแสดงความอาลัย
ทำให้น้องเดลต้าเกิดการจดจำเพราะว่าได้ยินได้ฟังเพลงนี้ทุกวัน
แล้วก็ตั้งใจหัดร้องตามให้ได้
เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
น้องเดลต้าก็สามารถร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีได้จนจบเพลงอย่างชัดเจนตามประสาเด็กๆ
ทั้งที่ไม่มีใครสอนก็สร้างความแปลกใจให้คนในครอบครัวเป็นอย่างมาก
รวมถึงชื่นชมในความสามารถของน้องเดลต้าด้วยค่ะ
โดยคุณแม่บอกว่าน้องเดลต้าเป็นเด็กเลี้ยงง่ายไม่ดื้อไม่สน
และยังสามารถตอบชื่อสัตว์อวัยวะตามร่างกาย
และหมวดสีเป็นภาษาอังกฤษและจีนได้เกือบ หนึ่งร้อย ชื่อด้วยค่ะ